อันนี้ผมชื่อโจ้นะครับผู้โชคดีทองล้านคนที่สาม

ได้ผู้โชคดีแล้วครับ ยินดีด้วยค่ะ
ตื่นเต้นมากครับดีใจที่สุดเลยครับว่าไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้
ก็หวังไว้รางวัลประมาณสักมอไซค์อย่างนี้เราก็โอเคแล้ว
แต่นี่ได้เกินฝันจริงครับ
ตอนแรกก็ยังไม่มีแพลนเลยว่าจะเอาแบบไหนยังไงดี
ทางคาราบาวเขาบอกมาว่าเออให้ใช้หนี้ก่อนอะไรก่อน
เราก็พอจะตั้งสติแล้วก็คิดได้ว่าเออก็คือเอามาลงต้นไม้เพิ่มเติมพวกแก้วเจ้าจอมอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็ที่เหลืออีกส่วนหนึ่งเราก็แบ่งไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกทั้งสองคนครับผม
คาราบาวแดงยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันของพี่น้องชาวไทย
เป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้มเล็ก ๆ ให้พี่น้องชาวไทยก้าวต่อไปอย่างมั่นคง
อยากได้ทองล้านไปต่อยอดสร้างอาชีพแบบนี้ เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดง หรือคันโซคูณสองมาลุ้นโชค
เศรษฐีทองล้านคนต่อไปอาจเป็นคุณ
โห
โอ้โห โอ้ยผิวเชียร์พ่อคุณ โอ้ยเดี๋ยวนี้พระ โอ้

ไม่ใช่โมโหฉุนอะกินตัวคุณ
ลองกินอะไรที่มันแบบดีท็อกซ์ร่างกายดูบ้างไหม

เหรอคุณเลือกกินอาหารที่มันดีมีประโยชน์

เรียกได้ว่าเป็นคลีนแบบคลีนแบบตะกละ

แต่จริงกินคลีนมันก็ดีอันนี้พูดแบบสาระ

เพราะว่าคือมันช่วยให้ระบบลำไส้มันดีขึ้น

กินคลีนเนี่ยเยียวยาลำไส้
แต่ถ้ากินใจก็คือเธอ
อยากกินแบบมีม้ามปอดตับเซี่ยงจี้ด้วย
ต้มเลือดหมูฮะแนะนำ ไม่ไม่ก็ตือหัว

ก็คือจะทานเจบ้างทานมังบ้างใช่ไหม

เพราะว่าในเพลงน่ะมันมีเนื้อ

เวลากินคุณก็เขียเนื้อออก

กอง
เวลาร้องมันจะร้องแบบไหนอะ
เลอะเทอะไร้สาระ

บอกเลยว่าเรื่องของการกินอาหารเพื่อสุขภาพเป็นเรื่องที่ดี
จะเป็นสายบุญสายสุขภาพได้หมด

เพราะคาราบาลเขาจับจริงแจกจริงทุกวันเลยนะคะ
กับกิจกรรม บาวแดง ช่วย คนไทยสร้าง อาชีพปี บาว แดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง จับจริงแจกจริงแบบนี้ทุกวันและ

เอาไปขี่เพื่อต่อยอดสร้างอาชีพ
ทำมาหากินแล้วก็ทำให้ถูกกติกา

ทำให้ถูกกติกานะครับเขียนบีบส่ง
สำคัญเขียนด้วยลายมือและทำให้ถูกกติกา

เมื่อทำถูกต้องตามกติกาแล้วก็ส่งมาได้ตามกล่องรับชิ้นส่วนที่อยู่หน้าร้านซีเจมอร์
ร้านถูกดีมีมาตรฐานหรือร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศเลย
แล้วค่ะบาวแดงยืนราคาสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ได้เวลาไปลุ้นกันแล้วว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี ไปเลย

รอบแล้วก็รอบแล้ว
ตับติดตามรุงร้านและมอเตอร์ไสต์
ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ดีด้วยนะคะย้ำตรงนี้นะส่งมากมีสิทธิ์มากนะจ๊ะ
ส่งมาได้ยาวถึงสิ้นปีจับแจกยาวไป

รวมไปถึงทองล้านแจกวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ